มีกระแสแฮชแท็กคำว่าฟ้ารักพ่อขึ้นมานะครับ
โดยเป็นการส่งข้อความไปถึงนายธนทร
ใหม่นะครับคำว่าฟ้ารักพ่อนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
และนายธนทรนั้นมองเรื่องนี้อย่างไรนะครับ

Daddy ที่แปลว่าพ่อ ฟ้ารักพ่อค่ะ ฟ้ารักพ่อ ฟ้ารักพ่อที่สุด
นี่เป็นที่มาจนนำไปสู่แฮชแท็กฮอตฮิตฟ้ารักพ่อนะครับ
เกิดขึ้นจากกลุ่มแฟนคลับของนายธนทรจึงรุ่งรวงกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ได้ไปตะโกนคำว่าฟ้ารักพ่อ
ระหว่างที่นายธนทรไปเข้าร่วมงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยตะโกนอยู่หลายครั้งนะครับแม้แต่ตัวนายธนทรเอง
หันมามองด้วยความสงสัยว่าหมายถึงอะไร
แล้วก็ตามมาต่อด้วยแฮชแท็กฟ้ารักพ่อทะยานขึ้นติดเทรนบนทวิตเตอร์
ชาวเน็ตจำนวนมากก็สงสัยว่าที่มานั้นมาจากไหนและหมายถึงใครนะครับ
ก่อนจะหาคำตอบกันแล้วก็พบว่ามาจากละครเรื่องดอกส้มสีทองนะครับ
ที่นางเอกในเรื่องนั้นได้ใช้เรียกไปยังสามีที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะฮะ
โดยเรียกสามีที่เป็นผู้ใหญ่กว่าว่าพ่อส่วนนางเอกนั้นชื่อฟ้า
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าฟ้ารักพ่อนะครับ
จากนั้นความนิยมในการส่งต่อแล้วก็ติดแฮชแท็กฟ้ารักพ่อ
ก็มีต่อเนื่องบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะการบ่งบอกถึงความชื่นชอบ
ต่อตัวหัวหน้าพักอนาคตใหม่
มาฟังความรู้สึกของนายธนทรต่อแฮชแท็กนี้กันบ้างนะครับ
นายธนทรบอกว่าตกใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกกำลังใจ
และสัญญาว่าจะทำให้สังคมดีขึ้นกว่านี้เป็นประชาธิปไตย
จะทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองกำลังใจและความไว้วางใจเหล่านั้น
ก็ต้องบอกว่าตกใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้พวกเรา
พวกเราก็สัญญาว่าจะทำงานอย่างมุ่งมั่นเพื่อทำสังคมไทยที่ดีกว่านี้
เพื่อทำสังคมไทยให้เป็นประชาธิปไตยส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไป
เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองความไว้ใจเพื่อตอบสนองกำลังใจต่างๆเหล่านั้นครับ นายธนาธรบอกว่าพอเข้าใจความหมายของแฮชแท็กฟ้ารักพ่อก็รู้สึกว่าทำให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่นั้นสนใจการเมืองและตื่นตัวเรื่องการเลือกตั้ง แต่ยังขอยืนยันจุดยืนของพรรคอนาคตใหม่และตัวเอง ว่าไม่

เป็นเพราะการชื่นชอบในสิ่งที่พักอนาคตใหม่ ได้นำเสนอนโยบายไป
คนกลุ่มนี้มีความสนใจการเมืองมากพอและจริงจังมากพอ
ที่จะเข้าสู่การคูหาการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่นโยบาย
ที่หลักการที่อุดมการของพรรคไม่ใช่ที่หน้าตาของแกนนำพรรค
พวกเขาเข้าใจความสำคัญของสิทธิ์และเสรีภาพของตัวเองมากพอ
ผมก็ต้องให้กำลังใจกับคนทุกคนที่อยากเห็นพักอนาคตใหม่
ก้าวเป็นพักการเมืองขนาดใหญ่ก้าวเป็นพักการเมือง
ที่เป็นทางหลักทางใหม่ของสังคมผมต้องขอขอบคุณจริงนะครับ
แต่อย่างที่บอกอย่าทำการเมืองที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องของหน้าตา
แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุดเราเข้าใจว่า คนหันมาสนใจเราก็เพราะแกนนำพรรคของเราบางส่วน
แต่สิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนหันมามองเราก็คือความแน่วแน่ความจริงใจที่อยากจะแก้ปัญหาสังคมนะครับ
ทีนี้เมื่อเข้าใจความหมายของคำว่าฟ้ารักพ่อแล้วนะครับหลายคนก็เลยถามต่อไปถึงในละครดอกส้มสีทอง
ที่นางเอกนั้น เรียก แฟนนุ่มหรือว่าสามีที่อายุมากกว่าว่าเป็นพ่อเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีคำตอบกลับมาว่าพ่อก็รักฟ้า
แฟนคลับของนายธนทรก็เลยอยากให้นายธนทรนั้นพูดคำนี้ตอบมายังแฟนคลับนะครับ
ซึ่งนายธนทรเองก็พูดเชิงหยอกล้อบอกว่าเสียดายอยากจะให้เรียกพี่มากกว่าพ่อ
แต่เมื่อถูกทีมข่าวตื้อให้พูดคำตอบที่บรรดาแฟนคลับอยากฟัง นายธนันทรจะว่าอย่างไร ติดตามดูนะครับ
ผมขอพูดใหม่ดีกว่าผมขอพูดว่า ถ้าผมขอฟ้าได้ ผมขอฟ้าว่าอย่าให้กระแสเป็นเพียงกระแส
เปลี่ยนกระแสเป็นการกระทำเปลี่ยนกระแสเป็น action ช่วยกันผลักดันนะครับ
พรรคอนาคตใหม่ให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อที่เราจะทำได้ตามความฝันของเรา
นั่นก็คือเปลี่ยนแปลงประเทศไทยผมขอฟ้าแล้วกันนะครับ